ทุกผู้ชมครับวันนี้สารอาญารัชดาอ่านคำพิพากษาสารชั้นต้นนะครับ
ตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปีปรับ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทผู้กองบอย
ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะผู้กองบอยเนี่ยเป็นอดีตรองสารวัตรสอนอวังทองหลาง
เคยก่อเหตุใช้ปืนยิงภรรยาจนเสียชีวิตในบ้าน
ทีแรกบอกว่าภรรยาฆ่าตัวตายตอนหลังบอกปืนลั่น
วันนี้สารชั้นต้นนะฮะอ่านคำพิพากษานะครับ
ในคดีที่ร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่งหรือผู้กองบอยอายุสามสิบเอ็ดปี
อดีตรองสารวัตรสืบสวนสนวังทองหลางเป็นจำเลยในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หลังใช้ปืนยิงนางสาวพิมชดาพรภูแย้มใส หรือว่าน้องนิ่มภรรยาเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ยี่สิบมิถุนายนปีหกสามนะฮะ
นี่ผู้กองบอยนะฮะที่ได้ประกันตัวออกมานะครับ ใส่สูทแมสดำนี่วันนี้ก็มาฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้น
โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านพักแถวแฮปปี้แลนด์นะครับในกรุงเทพ
ผู้กองบอยยืนยันคำให้การตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนว่าเหตุดังกล่าวเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจซึ่งวันนี้ศาลมีคำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โดย สารเนี่ย ได้พิเคราะห์พยานหลักฐาน แล้วเห็นว่าจำเลยกระทำความผิด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยแปดสิบแปดข้อหาฆ่าผู้อื่นให้ลงโทษจำคุกยี่สิบปี
ชดใช้ค่าเสียหายเจ็ดแสนสองหมื่นบาทปืนของกลางให้ริบนะฮะ นี่นะครับ ค่ะ
หลังฟังคำพิพากษาเสร็จ แม่ของผู้ตายบอกว่าพอใจในคำตัดสินของศาล
ก็ถือว่าตอนนี้คนที่ก่อเหตุก็ได้รับกรรมแล้วหลังเกิดเหตุผู้กองบอยก็มาช่วยเหลือเรื่องเงินค่าทำศพอยู่บ้าง
ขณะที่หลานสาวตอนนี้อยู่กับย่า ที่เป็นแม่เลี้ยงของอดีตลูกเขยที่รับไปดูแล
ซึ่งได้บอกไปแล้วว่าหากมีปัญหาอะไรก็ให้ส่งหลานมาเดี๋ยวทางยายจะเลี้ยงเอง
เพราะจริงแล้วยายก็อยากจะเลี้ยงหลานเช่นกัน
กันตัวเพื่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์นะฮะ ศาลพิจารณาให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับวงเงินหลักทรัพย์ราคาประกันเนี่ยหนึ่งล้านบาท ก็ต้องรอฟังชั้นอุทธรณ์กันต่อไปนะฮะ ค่ะ